นึกถึงกิจกรรมของครอบครัวกันบ้าง
บอกเลยว่าคุณพ่อคุณลูกหลายคนที่เป็นคนบันเทิงเนี่ย
มีกิจกรรมน่ารักด้วยกันมากมายโดยเฉพาะคุณพ่อแมนเลยนะคะ

จิ๋วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ
มาเริ่มกันที่บ้านแรกบ้านนี้เลยนะคะคุณพ่อบี้ทัศภาคค่ะ
บ้านนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเขามีลูกสาวสองคน
นี่ไงน้องเป่าเป่ากับน้องเป่าเป้นะคะ
เรื่องความสวยความงามเนี่ยก็ต้องมาเป็นที่หนึ่งเสมอค่ะ
แล้วช่วงนี้คุณเชอรี่ร้านทำผมมันปิด
คุณพ่อก็เลยตัดผมเองเลยนี่เหมือนจะเหมือนบ้านคุณนิวเลย

เรียกว่าลูกสาวจะสวยก็ต้องผ่านฝีมือคุณพ่อไปก่อนเลยนะคะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยน้องเป่าเป้ลูกสาวคนเล็กนะ
นี่คือไม่ร้องเลยคือเหมือนไว้ใจคุณพ่อมาก
คุณพ่อก็เล็มผมไปทีละนิดสบายใจไร้กังวลเลยค่ะ

คุณพ่อนี่แหละค่ะเป็นคนเนรมิตให้ค่ะ
อันนี้ที่เขาพูดกันนะว่าสวยได้พ่อนะ
อันนี้ได้พ่อจริงเพราะพ่อตัดให้

บ้านนี้เป็นบ้านของคุณพ่อเติ้ลตะวันค่ะ
ลูกสาวบ้านนี้ทั้งแสบทั้งสนเลยนะคะ
น้องมียานั่นเองค่ะปีนี้สี่ขวบแล้วนะจ๊ะ
อยู่บ้านว่างเนี่ยหากิจกรรมทำร่วมกันสักหน่อยค่ะ
เริ่มกันที่กิจกรรมแรกออกแรงกันหน่อยค่ะ
ฮึบนะฮะกว่าจะได้กินช็อกโกแลตค่ะ
แล้วก็ขนมหวานที่น้องชื่นชอบมากเลย
เติ้ลก็คอยเป็นแรงเสริมอยู่ข้าง
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกทั้งคุณพ่อทั้งคุณลูกนั่นเองนะคะ
และบอกเลยคุณค่ะกิจกรรมบ้านนี้ยังไม่หมดนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องมียาเขาชอบชวนคุณพ่อไปเล่นแบบ
พวกสติ๊กกงสติ๊กเกอร์เนี่ยเด็กเขาชอบค่ะ
แต่ว่าขั้นตอนการรอเนี่ยเวลาถ้าใครเคยเล่นนะ
เอาแปะไว้ที่แขนที่ตัวแล้วก็เอาน้ำชุบใช่ไหม

บ้านนี้ระหว่างรอเขามีกิจกรรมกันด้วยค่ะ
ฝึกนับเลขเป็นภาษาต่างของลูกสาวไปในตัวนะ

ฉันชื่ออูลี่เยพี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ

ว้าวเวลาให้ได้ชอบมาก

แล้วก็ได้ความสวยความงามเสริมให้คุณพ่อเขาด้วยนะ

บ้านของพี่หนุ่มกะลากับน้องมินค่ะ
น้องมินเนี่ยอายุวัยหนึ่งขวบหน่อยๆเอง
ตอนนี้กำลังช่างพูดช่างคุยเลยค่ะ
คุณพ่อเขาช่วงนี้อย่างที่บอกเนาะมีเวลาอยู่บ้านกับลูกเนี่ย

ออกไปนอกบ้านมันอันตรายเลยพา เที่ยวรอบบ้านเนาะ ใช่ค่ะ
กิจกรรมก็มีทั้งเดินชมต้นไม้
เล่นสายยางเล่นน้ำให้มันชื่นใจกันบ้างค่ะ
รวมถึงการเล่านิทานก่อนนอนนะคะน้องมินก็ชอบสุดๆเลย

เต้นกับเพลงโปรดเพลง Baby Shark เพลงโปรดของเด็กๆเลยชอบมากๆค่ะ ซึ่งในทุกๆกิจกรรมนี้นะคะ คุณพ่อหนุ่มเป็นคนหยิบโทรศัพท์มาถ่ายบันทึกภาพความน่ารักของลูกสาวไว้ค่ะและยิ่งทุกวันนี้นะคะ ลูกสาวโตขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ

แต่ว่าจะเหอะเรื่องอะไรเราให้ชมคลิปกันหน่อยค่ะ
ไหน ไหนวันนี้ยิ้มให้ป๊ายัง

ยิ้มของน้องมินกระชากใจคุณพ่อแน่นอน
ค่ะยิ้มแบบสไตล์เปรี้ยวปากมากเลยหลากหลายอารมณ์นะ